เหตุการณ์นี้ก็เป็นคุณลุงท่านหนึ่งที่ต้องชื่นชม
คุณลุงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
คือมีรถกู้ชีพไปช่วยนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ
เจ็บหนักด้วยขึ้นรถจะไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นมันรถติดมากเหตุการณ์ที่ชนบุรี
แล้วลุงวินคนนี้ช่วยโบกรถให้แล้วก็เปิดทางให้รถกู้ชีพค่ะ
โพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณลุงท่านนี้ค่ะ
ลุงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยสามในบ้านสวนชนบุรี
อำนวยความสะดวกให้กับรถพยาบาลนำคนเจ็บไปส่งนะคะ
คลิปนี้แชร์ออกไปเยอะคนก็แสดงความคิดเห็นชื่นชมคุณลุงท่านนะคะ
คือปากซอยสามบ้านสวนเศรษฐกิจที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
รถเยอะคุณผู้ชมเห็นไหมช่วงที่จังหวะจะนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับวินบอกว่าคุณลุงท่านนี้ชื่อลุงรุ่ง
เป็นวินหมายเลขเจ็ดนิสัยดีมาก
เวลามีรถกู้ชีพกู้ภัยผ่านมาถ้ารถติดลุงรุ่งช่วยตลอดเลยค่ะ

เวลารถพยาบาลมาเนี่ยเขาจะขอทาง
ขอทางแล้วก็ให้รถพยาบาลไป
พอช่วงแบบรถติดช่วงเช้ารถจะติดไฟแดงมั่งอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็จะขอทางให้ไป
แล้วเรามองในสำหรับเรามองว่าเขาเป็นคนดีมากเบอร์เจ็ดเนี่ยค่ะ
เขาเป็นหัวหน้าคิว รถเครื่องรับจ้างซอยสามค่ะ
นี่นะคะคุณเดือนบอกว่าลุงรุ่งหมายเลขเจ็ดวินตรงนี้

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
นายธนกฤษก็เป็นคนที่ขับรถพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ก็บอกว่าได้รับแจ้งอุบัติเหตุค่ะ
รถบรรทุกแก๊สชนกับรถกระบะ

กู้ภัยก็เลยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่จังหวะนั้นเนี่ยรถมันติดรถเยอะมาก

และลุงวินท่านนี้มาช่วยโบกช่วยเคลียร์ทางให้

แล้วมาถึงช่วงตลาดบ้านสวน

ได้มีลุงวินนะครับ
เขาจะ ออกมาโบกรถให้ตลอดนะครับ
ทุกครั้งที่ผม นำผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยมา
คุณลุงเนี่ยจะ ออกมาโบกให้ตลอดทุกครั้งเลย

ผมมาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถติดค่อนข้างค่อนข้างมากครับ

ก็เลยอยากจะฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ
เวลาเจอรถกู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาล

ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยวินาทีทุกวินาทีมีความหมาย

คุณลุงแกก็อายุเยอะอะครับ
ก็เดินไปโบกรถบอกรถขยับหน่อยขยับหน่อยรถ
พยาบาลจะได้ไปตรงกลางแบบนี้ได้

ถ้ามัวแต่รอรถติดนี่แย่เลยนะคะ